ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็นั่งหัวโต๊ะเป็นประธานการประชุมนะครับ
โดยการประชุมนายกรัฐมนตรีก็ออกมาเปิดเผย
ภายหลังประชุมสอบคอชุดใหญ่บอกว่าวันนี้ที่ประชุม
หาบรือประเด็นต่างทั้งเรื่องของการเคาน์ดาวน์ปีใหม่
สวดมนต์ข้ามปีมาตรการด้านการท่องเที่ยวนะครับ
เป็นการนำเสนอโดยศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉิน
หรือว่าสปกสทที่นำเข้าที่
ประชุมสอบคอชุดใหญ่ในวันนี้นะครับ

บอกว่ารายละเอียดมีมาก
ดังนั้นขอให้รอฟังการแถลงจากทางด้านของสาธารณสุข

นายกรัฐมนตรีบอกว่าสิ่งสำคัญก็คือการเร่งฉีดวัคซีนสองเข็ม
ตอนนี้ได้สั่งการไปแล้วการเตรียมฉีดวัคซีนให้ประชาชนนะครับ
และอีกเรื่องหนึ่งบอกว่าหากใครไปท่องเที่ยวในสถานที่
มีการจัดงานคนเยอะต้องมีมาตรฐานหลายอย่าง
ผมสรุปไว้อย่างนี้ละกันนายกพูดแบบนี้นะครับ
สรุปว่าปีใหม่จัดได้แต่ต้องมีมาตรฐาน

คือเราก็จะได้ยินกันมาแหละเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยให้ปลอดโควิดนะนะ
คือเป็นมาตรการเชิงบังคับแล้วฮะสามด้าน
คือเรื่องของการจัดการสิ่งแวดล้อมให้ปลอดโควิด
มีการระบายอากาศสุขอนามัยที่ดี
มีการเว้นระยะในสถานที่ที่จัดงานเข้าดาวน์ปีใหม่

ก็คือผู้ประกอบการเองพนักงานต่างต้องฉีดวัคซีนครบโดส
และส่วนที่สามก็คือลูกค้าปลอดโควิด
คือคนที่จะไปใช้บริการเองก็ต้องฉีดวัคซีนครบโดส
ใช่นะครับแล้วก็เรื่องของการฉีดวัคซีนนี่แหละฮะ
นายกก็ย้ำตอนที่ตอนท้ายของการให้สัมภาษณ์
ว่าดังนั้นทุกคนต้องเร่งไปฉีดวัคซีน

ส่วนการแถลงของหมอทวีสินนะโฆษกสบค.
ก็แถลงออกมาเรื่องของการเตรียมปรับสีพื้นที่นะคุณนะ
จากสีพื้นที่เดิมนะฮะแล้วก็จะมีการปรับใหม่
คือวันที่สิบหกธันวาคมนี้นะครับ
ปรับสีพื้นที่คือสีแดงเข้มพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด

พื้นที่ควบคุมสูงสุดคือสีแดง
ก็จะกลายเป็นศูนย์จังหวัดแล้วจาก ยี่สิบสาม จังหวัดนะครับ

จาก ยี่สิบสาม จังหวัดเพิ่มไงคุณเป็น สามสิบเก้า จังหวัด
ก็มันดึงในส่วนของพื้นที่สีแดงกับสีแดงเข้มที่อันตราย
ลงมาอยู่ในโซนสีส้มแล้วเริ่มปลอดภัยกันแล้ว
แล้วก็พื้นที่เฝ้าระวังสูงนะครับ
ก็ ยี่สิบสี่ จังหวัดเพิ่มเป็น สามสิบ จังหวัด

ก็จะมีบุรีรำเลยสุรินหนองคายเข้ามาเพิ่ม
ส่วนพื้นที่สีฟ้าคุณอันนี้น่าสนใจ
เป็นพื้นที่นำร่องท่องเที่ยวจากเดิมที่มีเจ็ดจังหวัดคุณ
จังหวัดไม่ว่ากรุงเทพกาญจนบุรีกระบี่ชมบุรี
นนทบุรีปฐุมธานีพังงาภูเก็ตนะครับ
ก็กลายเป็นเพิ่มเป็น แปด จังหวัด
ดังที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ส่วนจังหวัดอื่นก็ดำเนินการบางพื้นที่ใน สิบแปด จังหวัด
ถือว่าเป็นนำร่องท่องเที่ยวบางพื้นที่ของจังหวัดนะครับ
อันนี้คือเรื่องของการปรับเรื่องของการเปลี่ยนสีพื้นที่ต่างนะครับ
สำหรับการเดินทางเข้าราชนาจักรอยู่บ้างนะครับ
อันนี้เป็นรายละเอียดที่โอ้โหเยอะพอสมควร
ดังนั้นเดี๋ยวรอรอการสรุป
ว่าการแถลงของสบคจากการประชุมมาเป็นอย่างไรบ้าง
แต่ผมสรุปไว้แบบนี้บอกว่าปีใหม่จัดได้

กับคุณอนุทินชาญบริกูลรองนายก

ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการโรคติดต่อประจำจังหวัด
ที่มีผู้ว่าราชการเป็นประธาน
แต่ละจังหวัดจะต้องกำหนดมาตรการออกมา
โดยจะต้องสำรวจสภาพความพร้อมของแต่ละจังหวัด
อำนาจตัดสินใจขึ้นอยู่กับผู้ว่านะฮะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของมาตรการต่างนะคุณนะ
ที่ออกมาในการประชุมครั้งนี้นะครับ